ขวัญ กดปุ่มเปิดป้ายโดยเราจะนับไปพร้อมๆกันค่ะห้า

สวัสดีครับ

ขอเรียนเชิญท่านนายก
เดี๋ยว

รับทราบ

ภาคประชาชน นโยบายของรัฐบาล ไปสู่การปฏิบัติชีวิตของประชาชน กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบและผู้พิการได้รับการส่งเสริมศักยภาพให้